มีผู้ใหญ่บ้านในอำเภอปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เขาเข้าไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
บอกว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ข่มขู่โดยการจะขู่ฆ่าค่ะ นายก้องภพหนูเอียดผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
ตำบลคีรีวงอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นำภาพวงจรปิด
บุคคลที่นำปืนยาวไม่ทราบชนิดไปยังป้อมเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.
เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ค่ะ โดยเข้าร้องเรียนต่อผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดกระบี่
หลังเกิดเหตุก็ยังไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปลายพระยาด้วยนะคะ
นายก้องพบบอกว่าผู้ที่นำปืนมาข่มขู่และจะยิงเป็นประธานสหกรณ์แห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งขับรถไปชนเสากล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน เมื่อตรวจสอบพบก็เลยไปแจ้งความให้มาจ่ายค่าเสียหายซ่อมแซม
แต่บุคคลดังกล่าวไม่พอใจกล่าวหาบอกว่าถูกกันแกล้ง
แล้วก็เดินทางมาที่ป้อมชรบพร้อมพวกอีกหลายคนและยังมีการข่มขู่ด้วยนะคะ
วันนี้จึงได้ทำหนังสือขอความเป็นธรรมเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เกิดความหวัดกลัวไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ
นายสมปองรัตนะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้รับเรื่องไว้
และจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบสวนเรื่องดังกล่าวต่อไป
พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่กอรมนเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
ขณะที่พันตำรวจตรีสมพรดีดวงตำรวจภูธรปลายพระยาเจ้าของคดีบอกว่า

พบว่าคนในภาพคือนายสมคิดพรมเจริญประธานสหกรณ์อ่าวลึก
และประธานชุมนุมชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัด
เมื่อวานนี้นายสมคิดนำปืนของกลางซึ่งมีทะเบียนถูกต้องมามอบให้ค่ะ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาข่มขู่ตามที่ผู้แจ้งให้ปากคำแล้ว
ขณะที่นายสมคิดก็ให้การว่าลูกเขยน่ะขับรถไปชนเสากล้องวงจรปิด
แต่พอดีปืนอยู่ในรถจึงหยิบลงไปด้วย แล้วก็อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะเอาปืนไปยิงใครค่ะ